สิ้นปีแบบนี้ใครวางแผนจะเดินทางออกต่างจังหวัดนะคุณผู้ชม
จะไปเที่ยวจะกลับภูมิลำเนาเนี่ย
กระทรวงคมนาคมเขามีของขวัญให้ด้วย

ส่วนใครเป็นสายช้อปปิ้งออนไลน์กดสั่งปุ๊บ
พอของมาส่งเปิดกล่องดู
เฮ้ยไม่ตรงปกทำยังไง

ติดตามในเช้านี้ต้องรู้ มาดูเรื่องของขวัญจากกระทรวงคมนาคมตามนโยบายรัฐบาลครับในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยเขาประกาศยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษมอเตอร์เวย์สามสายขึ้นฟรีนะคุณผู้ชมครับ

เริ่มเมื่อไหร่ตั้งแต่เที่ยงคืน
ของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม

ไปจนถึงสี่มกราคมปีหน้าเลยครับ
แต่ถ้าใครไม่ได้ไปไหนชอบอยู่กรุงเทพ
จะได้เห็นถนนโล่งเนี่ยคุณผู้ชมแล้วต้องขึ้น
ทางพิเศษบุรพาวิถีและกาญจนาพิเศษ

เพราะว่ามันจะเป็นการเปิดช่องทางให้มิจฉาชีพเนี่ย

โดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวครับ
นี้จะทำให้มิจฉาชีพไปเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว

ทำธุรกรรมบนมือถือได้อย่างง่ายดาย

อย่าไปหลงเชื่อทำตามนะครับ

ซื้อของออนไลน์แล้วได้สินค้าไม่ตรงปก

สามารถเปลี่ยนสินค้าหรือว่าเรียกเงินคืน
เต็มจำนวนจากร้านค้าได้ครับ
และสามารถไปฟ้องศาลได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

โดยยื่นฟ้องผ่านทางเว็บไซต์และศาลแพ่งได้

แค่เข้าไปกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วส่งแนบ

โดยสามารถยื่นฟ้องได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

อำนวยความสะดวกสำหรับคดีช้อปปิ้งออนไลน์